เป็นเหตุการณ์ รักสามเศร้าเราสามคน
แล้วจะบอกว่าสามเศร้าเรื่องมันเศร้าจริงนะฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีคนตายด้วยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ดาบตำรวจโรงพักสมุทรสาครค่ะ
ไปก่อเหตุยิงผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นนุ่มโรงงานรัวเจ็ดนัดเลยนะคะ
เสียชีวิตหน้าโรงพักสมุทรสาครเลย

เพราะไปสืบทราบมาว่าผู้ชายคนนี้ที่ถูกยิงตาย
ผัวพันมายุ่งกับเมียตัวเองไง
นัดเคลียร์กันแต่สุดท้ายเคลียร์ไม่ลงตัวนะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสดร้อนช่วงตีห้าที่ผ่านมานะคะ

หน้าโรงพักษ์สพเมืองสมุทรสาครค่ะ
ไม่ต้องไปตามที่ไหนไกลหน้าโรงพักตำรวจมาเลยนะคะ

พบศพนายกวิทย์เหมือนชูอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นนุ่มโรงงานทำลูกชิ้น
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
รวมแล้วก็เจ็ดนัดด้วยกันค่ะ
ทีนี้จุดเกิดเหตุเนี่ยไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปสอบปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้

ตำรวจคาดว่าหลังก่อเหตุก็หลบหนีไปนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้นะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย เห็นคนยืนทะเลาะกันอยู่บริเวณหน้าโรงพัก
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะสวมเสื้อสีแดงเข้ามาห้ามปลาม
จากนั้นผู้ชายที่แต่งตัวคล้ายลักษณะคือเป็นตำรวจครึ่งท่อนเนี่ยนะคะ
ชักปืนมารัวยิงไปหลายนัดแล้วก็หลบหนีไป
ไปสอบถามพันธุ์ตำรวจเอกจีราวุฒิตันทศรี
เป็นภูมิกับสพเมืองสมุทรสาคร
เปิดเผยแบบนี้นะคะว่าจริงแล้วคนก่อเหตุก็คือเป็นตำรวจ

ชื่อว่าดาบตำรวจพักขพลสมิตานนท์เป็นผู้บังคับ
หมู่งานป้องกันและปราบรามสพเมืองสมุทรสาคร
สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดมาจากความหึงหวง
เนื่องจากว่าดาบตำรวจพักขพลไปทราบมาว่าเมื่อสัปดาห์ก่อน
สักประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้ตายเนี่ย แอบมาจีบภรรยาของตัวเอง
ซึ่งเขาสองคนทำงานอยู่ที่เดียวกัน
ก่อนเกิดเหตุก็เลยนัดมาเคลียร์ปัญหากัน
ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงจนมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้น
ภรรยาของผู้ก่อเหตุก็ เล่าให้ฟังนะครับว่า
กับเล่นไลน์กับผู้ตายนะครับก็เลยไปเข้าใจผิดนะครับ

ระหว่าง มีมีการ
มีการพูดคุยกับทางภรรยาผู้ตาย
แต่กับทางตำรวจเองเนี่ยเขาได้พูดคุยกันหรือไม่เนี่ย

แต่ว่าเหมือนกับว่าเช้านี้นัดกันมาคุยกัน
ซึ่งทางภูมิกับเองเนี่ยท่านก็บอกนะคะ
แม้ว่าผู้ก่อเหตุหรือว่าคนร้ายเนี่ย

แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
จะไม่ปกป้องคนที่กระทำความผิด
แล้วก็ความคืบหน้าล่าสุดมีรายงานเข้ามา
ว่าดาบตำรวจพักขพลคนก่อเหตุ

สพเมืองสมุทรสาครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณผู้ชมก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะ